การไปตามหารถกระบะที่บุรีรำก่อนนะครับ
ขับไปชนผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่ริมถนน
เดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เนี่ยฮะ เขาก็เดินอยู่อย่างนี้นะครับ ค่ะ

ไม่ได้ขับเร็วค่ะแล้วก็จะบอกว่าไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ที่เดินอยู่
ก็ไม่ได้นะคะคือจะไม่เห็นได้ยังไง
เพราะว่าเนี่ยกลางวันชนแบบเต็มอย่างนี้

คือเธออาจจะล้ำเส้นของถนนเข้ามาตรงด้านเลนของรถนะนะ
แต่ก็ไม่ควรชนไงใช่ค่ะใช่ไหม
หรือถ้าชนคุณก็ควรจะหยุดแล้วลงไปช่วยเหลือ

กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็ลักษณะใส่ชุดนักเรียนนะครับ
เดินอยู่ริมถนนเป็นทางโค้ง
แล้วรถกระบะสีบรอนคันนี้ขับมาจากทางข้างหลัง
ก็ชนจนล้มลงลงไปกองกับพื้น

ไม่จอดลงมาดูอาการเลยนะไม่ลงมาเลยนะครับ
แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกไว้ว่า
น่าจะมีน้ำใจลงมาดูน้องสักนิด

ทางในชุมชนแท้เหตุเกิดในชุมชนโคกกลาง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำ
ใครรู้จักรถคันนี้ช่วยแจ้งที
ส่วนอาการของน้องตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
คนขับยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
เขาก็บอกว่าถ้ามีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะครับ

แล้วก็แจ้งข้อความเอาไว้บอกว่าชนแล้วหนี

ทางในชุมชนแท้ช่วยแชร์ตามตัวคนผิดด้วยครับ

เห็นก็คงจะอ๋อคันนี้นี่เอง
แต่จังหวะกล้องมันไม่ชัดทะบงทะเบียนนะครับ

โดยเฉพาะต่อว่าคนขับรถกระบะนะครับ
ที่แรงน้ำใจไม่ลงไปดูอาการคนบาดเจ็บนะ
แล้วลักษณะการชนก็เหมือนกับ
จะว่าตั้งใจก็อาจจะได้ด้วยหรือเปล่าก็เนี่ยเห็นไหมเหมือนกับ เบี่ยงเข้ามาเลยเบี่ยงเข้ามาอย่างนี้เลยเนี่ย
หรือไม่เขาก็เซมาจากกลางเลนแล้วจะหลับในหรือว่าจะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เราถามความคืบหน้าไปยังตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริม
ภูมิกับการสพเมืองบุรีรำเจ้าของท้องที่บอกว่า
สุดผู้หญิงในคลิปที่ถูกชนได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้แกะรอยเส้นทางรถกระบะจากกล้องวงจรปิด
และทราบหมายเลขทะเบียนแล้วแกะได้แล้วนะครับว่าหมายเลขทะเบียนอะไร
กำลังติดตามตัวคนขับรถเพื่อมาดำเนินคดีอยู่นะครับ